เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะสุดระทึกนะคะที่เกิดขึ้นกับร้านก๋วยเตี๋ยว
เรื่องนี้ทำเอาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาสุดเซ็งเลยนะ
เพราะว่าเหมือนกับปิดร้านมีทั้งรถเข็นร้านก๋วยเตี๋ยวต่างที่อยู่หน้าถนน
มาจากไหนไม่รู้พุ่งชนอย่างจังแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ
คุณผู้ชมพี่กอบคะ เต็มๆนะคะเต็มๆค่ะเสียบเข้าไปที่ร้านขายรถเก๋งพุ่งชนสนั่น ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ช่วงตีสี่สามสิบแปดนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ผ่านมาหกวันแล้วปรากฏว่าแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวคือนางจำนง
บอกว่าตั้งแต่แจ้งความไปที่ตำรวจสภศรีราชาจนถึงบัตรเดียวนี้
กลายเป็นว่าเหมือนกับโอ้โหฝั่งคนขับรถเก่งเนี่ย
ไม่มีการเยียวยาหรือว่าชดเชยค่าเสียหายแบบครบถ้วนนะคะ
โดยเธอบอกว่าตัวคนขับรถเก่งคือนายนัทธพงศ์เนี่ยติดต่อมาจริง
แล้วก็เหมือนกับเธอได้มีการพูดคุยว่าอะให้ดูแลเรื่องค่าซ่อมประตูร้านหน่อยได้ไหม
ช่างตีราคามา แปดพันห้าร้อย บาท แต่ตัวคนขับรถเก๋งเนี่ยโอนมาแค่ แปดพัน
เธอเองต้องออกเงินอีกห้าร้อยบาทคือจ่ายไม่ครบถ้วนนะคะทั้งที่ของเสียหายเพียบเลย
ทีนี้เบื้องต้นเธอบอกว่าได้มีการเรียกค่าเสียหายไปทั้งหมด ห้าหมื่น บาท
ไหนจะเป็นค่ารถเข็นตู้ก๋วยเตี๋ยวเตาแก๊สอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยวประตูร้านกำแพงบ้านนะคะ
แล้วก็ขอก่อนสองหมื่นได้ไหมเรียกห้าหมื่นขอก่อนสองหมื่น
เพื่อที่จะนำมาลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวต่อแต่จนถึงบัตรเดี่ยวนี้
ติดต่อคนขับรถเก่งไม่ได้เลยค่ะ
ก็อยากให้เขารับผิดชอบอะไรที่มันมากกว่านี้เขาบอกเขาเดือดร้อน
พี่ก็อยากถามเขาว่าเขาเดือดร้อนตรงไหนถูกไหมคนที่เดือดร้อนคือพวกพี่
พี่ต้องเดือดร้อนเนี่ยพี่ไปซื้อของเนี่ยพี่จ่ายบินเขาเนี่ย
น้องก็เห็นว่าบินยอดเท่าไหร่เขาก็ไม่ได้ให้พี่ผ่อนถูกไหม
ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เป็นความความเขาเรียกอะไรอะมันไม่พี่ไม่ได้ผิดอะไรของพี่
พี่ก็อยู่พี่ก็ขายของพี่อยู่อะน้องน่าจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้
หามาให้พี่ก็ได้อย่าใช้คำว่าไม่มี